มาดูข่าวนี้เป็นภาพนาทีชีวิตของลิงท้องแก่ตัวหนึ่ง
ที่ถูกไฟดูดและลิงท้องแก่ตัวนี้ก็ตกลงมาที่พื้น
โดนแค่นี้ไม่พอคือโดนไฟดูดแค่นี้ไม่พอนะ

ปรากฏว่าถูกสุนัขรุมกัดปางตายจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ท้ายที่สุดลิงตัวนี้หนีขึ้นไปหลบบนหลังคา
แล้วก็มีลิงตัวผู้คอยดูแลไม่ห่างนะครับไปดูภาพนี้กันฮะ
เป็นภาพและเสียงของชาวบ้านหลังจากเห็นเหตุการณ์
ซึ่งหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาได้รับแจ้งจากนางลันดามงคลวัย
พบลิงตัวเมียท้องแก่ถูกไฟดูดแล้วก็ตกลงมาที่พื้น
ก่อนจะถูกสุนัขกลุ่มกัดได้รับบาดเจ็บ
บริเวณหลังร้านสุนีก๋วยเตี๋ยวเป็ดหมู่สิบเอ็ดตำบลบางปะกง
ได้มีการประสานอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า

ก็พบลิงท้องแก่เพศเมียนอนอยู่บนหลังคาร้านปะยาง
ลำตัวมีแผลไฟไหม้แล้วก็ที่ก้นมีแผลขนาดใหญ่
โดยที่มีลิงตัวผู้คอยดูแลแล้วก็เดินไปมาไม่ให้กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
อีกทั้งยังพยายามไล่กัดกู้ภัยที่เข้าไปช่วย
ทำให้กู้ภัยก็ต้องวิ่งหนีกันเหมือนกันนะครับ
ผู้ภัยและชาวบ้านพยายามที่จะไล่จับ
เพื่อที่จะนำตัวลิงท้องแก่ไปหาสัตวแพทย์

คือเขาเฝ้าไม่ห่างเลยแล้วเขาก็มีอาการดุนะครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกก็ต้องยอมปล่อยเข้าไปนะ
เขาก็หนีเข้าป่ากันไปนะครับ
โดยผู้แจ้งเหตุนี้กับหน่วยกู้ภัย
ท้องแก่นั้นยังมีลูกที่ตามมาหากินอีกสองตัว

พยายามเข้าช่วยเหลือลิงท้องแก่ทันที
ก็เป็นภาพที่ทั้งน่าเวทนา แล้วก็ น่าสงสารแก่ผู้พบเห็นนะครับ